เหตุการณ์บนท้องถนนนี้ไม่รู้ว่ารีบหรืออะไรนะครับ
รถเก๋งคันสีฟ้าน้ำเงิน คันนี้นะ ครับ
คือรำคาญรถบรรทุกที่ขับแช่ขวาเขาว่าแบบนั้น
พอแซงขึ้นมาได้ปาดหน้าฟ้าบเลย

ตั้งใจกะให้ชนท้ายเลยนะครับ
มันก็เป็นเรื่องสิครับเพราะว่าเขาจอดรถใจใหญ่มากเลยนะ
รถเล็กนะแล้วลงมือลงมาแล้วบอกมาต่อยกันดีกว่า
เป็นคลิปนี้ฮะ ค่ะ

กรุงเทพ อยากดังกวนครับขับคน อ่า
พี่ทำอะไรผมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอเคไหม อืมไปไป ไปไปไปไป ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไปไป ไป
ขอโทษโอเคโอเคขอโทษผมขอโทษครับ โอเคแม่เอาครับ เออ เออก๊อฟยิ้ม
อะไรอะ ขอโทษแทนเพื่อนเหรอ สงสารเพื่อนข้างหลังอะยกมือ

เพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษอย่างเงี้ย แต่คนข้างหน้า เออ

อยู่เนี่ย แต่พี่โชเฟอร์สิบล้อนี่ใจเย็นเป็นน้ำแข็งเลยนะ นี่นะฮะต้องบอกว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยโอ้โหใจใหญ่มากปาดหน้าไม่พอนะครับ ใช่ใช่
แล้วก็ขับเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กจนก็จอดในที่สุดนะฮะจือจะให้รถบรรทุก

ยกมือเลย เออไปเถอะไปเถอะนะ

นะครับบอกอย่าถือสาหาความเพื่อนผมเลย

คนขับรถบรรทุกเจ้าของคลิปครับ

เหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นแถวถนนพุทธมน

ตอนแรกขับตามหลังรถบรรทุก
แล้วเปิดไฟสูงไล่อะพับนะ

เพราะเขาบอกว่าเลนซ้ายมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่หลายคัน
พี่โชเฟอร์รถบรรทุกเขาอ้างแบบนั้น
ก็ทำให้รถเก๋งสีฟ้าเนี่ยนะฮะ

แซงปาดหน้าแล้วก็เบรกรถขวาง
เหมือนจะจงใจให้รถบรรทุกเนี่ย
ชนท้ายทำอยู่สองสามครั้งนะครับ

โชเฟอร์รถบรรทุกไม่อยากจะทะเลาะกับคนเมานะครับ

พี่สุดยอดจริงใจพี่เย็นจริงนะฮะพักใหญ่ใหญ่ครับ
คนขับรถสีฟ้านั่นนะก็ยอมกลับขึ้นรถไปนะครับ
ฝ่ายรถบรรทุกก็เลยขับรถไปส่งของต่อโดยไม่ได้แจ้งความแต่อย่างใดนะครับ
คิดซะว่าโอ้โหผมอยากให้ทุกคนบนท้องถนนคิดแบบนี้จังเลย
เสียเวลาทำมาหากิน แล้วมันไม่มีเรื่องด้วยไง ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้อง ถ้าไปเจอคนขับรถบรรทุกแบบโหดๆหน่อยนะเขาตบนี่ตกข้างทางมาเลยนะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่เบรกเขาก็ชนเรื่องก็ยาวบานปลายทีนี้
อาจจะถึงขั้นว่าเสียชีวิตกันได้นะคะ ใช่ใช่เมาเป็นเหตุแล้วครับดูออกใช่ไหม